เดี๋ยวจะพาไปกินกันที่ตลาดที่จังหวัดอุทัยธานี
ของดีของเด็ดที่นี่เขาว่ากันว่าคือขนมหวานครับ
ไปกันไปไปให้ถูกที่นะ
ตลาดซาวให้อยู่แถวตลาดวิถีชุมชนในพื้นที่ตำบลบ้านไร่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี

แต่วันนี้ที่เราจะนำเหนอเนี่ยคือขนมโบราณอย่างขนมถ้วยขนมตาลและขนมกล้วย

ชอบใช่ไหม ใครชอบตามไป จริง
เขาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงปากทางเข้าตลาด
อยู่ด้านขวามือร้านที่สองเป็นของคุณปิยะธิดาจงกสิกรรมอายุห้าสิบสองปี
เธอเล่าให้ฟังว่านี่ขนมเธอน่ะเป็นสูตรจากคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย

วิธีการทำเธอบอกว่าเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนจากแป้งที่แบบโม่แบบโบราณยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
ก็มาใช้แป้งสำเร็จรูปแทนแต่ความอร่อยยังเหมือนเดิม
วิธีการทำก็แบบเดิมผสมแป้งนะให้เรียบร้อยน้ำตรงน้ำตาลกะทิต้องมีแล้วเนี่ยทำออกมาน่ากินน่าทานแบบเนี้ยคุณผู้ชมฮะเธอบอกว่าขายดี
ขายดีมากไปดูเลยแล้วกันว่าตอนเธอขายขายยังไงแล้วเนี่ย
ตอนที่เธอนึ่งเธอก็นึ่งข้างเนี่ยสดใหม่อย่างนี้เลย นี่คือขนมถ้วยนะฮะ
ใส่ลงไปแบบนี้นะแล้วก็ปิดรอให้แบบว่ามันขึ้นรูป
ใช่เสร็จปั๊บเปิดอีกทีเพื่ออะไร

นี่ เติมหน้ากะทิมันลงไป
ค่ะ หวานหอมเค็มนิดหน่อย
อยากกินขนมถ้วย แต่ออกทางหอมมัน
นี่กะทิของเธอสดใหม่ฮะ
เธอบอกเธอหมุนเวียนทำอยู่อย่างนี้นะรอบรอบนึงเนี่ยก็เฉลี่ยสองร้อยถ้วยนะ
การทำทีเนี่ยเยอะนะเนี่ย

นี่เคี่ยวข้นคักอย่างนี้หยอดลงไปหยอดลงไป
ถ้ายังไม่มีใครช่วยหยอดผมหยอดให้เอาไหม

ไม่ได้ไปหยอดอย่างอื่นนะ ไม่ไม่ได้เป็นคนขายนมครกอะไร ฉีกฉีกฉีก
ฉีกไปทางตีแบตบ้างโรยด้วย
มะพร้าวขูด มะพร้าวขูด

เออคู่กันอร่อยมากเลย ขายยังไง
ขายยังไงหนมถ้วยเจ็ดถ้วยยี่สิบบาท
อยากสั่งแล้วส่วนขนมตาลห้าถ้วยยี่สิบบาท
ราคาดีอะงั้นก็จัดกันไปไปกันที่นี่
อุทัยธานีไปตลาดแห่งนี้ยังมีอีกหลายอย่างให้น่าซื้อหา
และที่สำคัญถ้ากลัวจะไปไม่ถูกหรือจะโทรไปสอบถามจองก่อน
หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้แล้วนะครับ
โทรสั่งได้เลยใครอยู่อุทัยก็ไปได้เลยเช่นกัน